สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
นักเรียนไอซ์นักเรียนกาวแถวตรง

พูดนะวัดก่อนนะแม่นะ
สถานีตำรวจเอ่ยโรงเรียนเอ่ยค่ายลูกเสือเอ่ยอุ้ยแต่ละสถานที่นะลูก

มองเข้าไปนี่เห็นคนใส่เครื่องแบบโอ้โหมันแซ่บเวอร์หุ่นนี่ วีเชฟอย่างนี้นะ
แล้วก็แบบโอ๊ยหนุ่มแล้วเวลาเขาสั่งการเนี่ยมันดูมีเสน่ห์น่าค้นหา
แม่นี่ใจเต้นตุบๆๆแล้วเขาหันมามองแม่ด้วยนะ โอ้แล้วเขา หรอ ว่าป้ามาทำไมว่าป้ามาทำไม ป้าป้าผ่านเข้ามาลงทางนี้ทำไม
คือเขากำลังนึกว่าเราเอาลูกมาส่งแบบว่าไปรับลูกที่ไปเกณฑ์ทหารแล้วมาเยี่ยมลูกไม่ใช่เขามองด้วยสายตาแบบว่า จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอแม่ แม่ ใช่
แม่อินเกินไปแล้วทำเสียงสองด้วยเสียงสองแบบเสียงใหญ่คืออะไรอะไม่เข้าใจ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พอกันได้แล้ว นอกเรื่องกันตลอดเลยนี่ต้นสัปดาห์แบบนี้เราต้องไปเช็คดวงแซ่บๆกัน แล้วตอนนี้อภิก็โทรหาอาจารย์คฑาเรียบร้อยแล้ว
เหรอนอกเรื่องพาไปกรมอะไร เอาอย่างนี้เลยถ้าอย่างนั้นนะพอโทรหาอาจารย์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ให้แม่โอ้โหแม่จะได้แบบว่ามีความสุขก่อนตาย

เด็กส่งพิซซ่าส่งไก่อะไรแม่ก็คว้าได้หมดเลยนะ

อย่างนี้ถ้างั้นเราไปเช็คดวงกันเลยดีกว่าค่ะ
แม่ แม่จะกิ๊กกับคนในเครื่องแบบ
อาจารย์คทาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย

พบกับอาจารย์คาทาชินบัญชรของเรา
อาจารย์คาทาแถวตรงเฮ่

ทำไมบ้าจี้อะทำไมเราสองคนบ้าจี้ตาม ทำไมเนี่ย

นี่เห็นอาจารย์ก็รู้สึกแบบว่ามีเสน่ห์ดึงดูด
อาจารย์ใส่ชุดนี้มาเหมือนชุดในเครื่องแบบ

สีสวยจริงสีสวยเอาอย่างนี้ถ้างั้นอัปเดตดวงก่อนเลยดีกว่า
ว่าค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมค่ะ

ในสัปดาห์นี้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับประกันภัย

สาธารณสุข แพทย์ พยาบาลเพศรัชกร

ส่งเสริมให้เรามีสุขภาพดีให้ชีวิตดี

แล้วเรื่องความรักล่ะคะ ใช่คือยังไง มัจจุราช

ก็แปลว่าจะประสบพบเจอความรัก

แบบบางทีแบบรักคนนี้มานาน

ดันไปทัวร์กับอาจารย์คาทา

นี่เดทนี่แปลว่าตายเพื่ออะไร

ไพ่ The Star แปลว่าตายเพื่อสวรรค์ เห็นไหมส่วนการเงินจะได้มาจากความสามารถของเราและได้จากบริวารส่งเสริมความรักจะเจอจากไม่คาดฝันมาก่อน

ค่ะต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนค่ะ
เดือนกันยายนวานอนผมทะเล
ให้เท่าไหร่ก็ถมไม่เต็ม

โอ้รุ่นนี้เลยนะ สมัยแม่เลย เขาไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอเพราะว่าเยอะ
ไม่เป็นไรแม่ไม่ได้เดือนเกิดของแม่
เติมไม่เต็มสำหรับเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรคะ
เรื่องเงินสิคะเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่อง

คือพอเรารู้แล้วว่าเราเดือดร้อนหรือมันไม่ใช่เนี่ย

อะไรที่ใช่มันจะได้มาแบบสบายเหลี่ยงเลี้ยง
คือพยายามเหมือนกันแต่ไม่ใช่พยายามจนเราเดือดร้อน
พยายามจนเราแบบทุกข์แล้วทุกข์อีก

โลภซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปทบไปยิ่งจะกลายเป็นจมลงไปอีก นะ

แต่ปรากฏว่าการลงทุนอาจจะต้องระวังแต่การงานสำเร็จเลิศ

เกี่ยวกับเรื่องของช่างฝีมืองานศิลปะต่างเลิศที่สุด
อีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวข้องกับนักร้องนักแสดงเด่นมากและสุดท้ายการเงินจะได้จากความสามารถของตัวเอง
ล่ะคะอาจารย์ ความรักองค์พิเนธเนี่ย ไม่มีความรักแบบสามีภรรยาคือตามตำนานนี่ไม่มี ค่ะ
จะมีคเนชานีอะไรนี่ก็จะเป็นพระพิคเนธแบบผู้หญิง

เพราะฉะนั้นเดือนนี้ช่วงสัปดาห์นี้ผ่านไปก่อนความรัก
ใครที่ยังไม่มีคู่ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินไว้ก่อนอย่าไปทึ่งอย่าไป

ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องนี้ ต่อไปค่ะผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมค่ะ
ตุลาคมต่อคอได้ไพ่ราชินีและราชินีดาบและไพ่สิบดาบ
ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ
ราชินีดาบนี่ดีแต่สิบดาบนี่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ

มากนิดหนึ่งเช่นอาจจะเรื่องของรถยนต์ การเดินทางเสียหาย
รวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินเหินของเราเองการออกกำลัง
เดินอาจจะสะดุดล้มอะไรอย่างนี้ก็มี

เรื่องการเงินเด่นมากเพราะได้ไพ่พระแม่อุมา
โอมศรีมหาอุมาเทวีณมาฮา

งานที่เกี่ยวข้องกับการขายการตลาด
การที่เกี่ยวกับจิลเวอรี่เพชรพลอยเครื่องประดับ

เป็นผู้บังคับบัญชาดีเลิศ
อ๋อเหรอ เรื่องการเงินล่ะคะ

จะได้มาจากความสามารถของเรา

ง่ายจบจบ

ต้องมาขอตังค์บ้านฉันนะคะ ต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ได้ราชาถ้วยและได้ไพ่หกถ้วย

ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกาต้องระมัดระวังอย่าหูเบา

เพราะผู้ที่เกิดเดือนมิกาเนี่ยจะเป็นคนที่หนักแน่น

ไม่งั้นคุณจะส่งผลขัดแย้งกับคนรักได้

แต่เราไปฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่าไปคิดมาก
อื่นๆ หกถ้วยเขาบอกว่าจะได้ของชอบ
ของถูกใจจากคนรักด้วยจ้ะ และใครที่ยังโสดผู้ชายขาวเจ้าเนื้อ
รูปร่างดีฐานะดีการเงินเลิศ จะเข้ามาผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง จะเข้ามาเหรอคะ
การเงินดีฐานะดีหน้าตาดีเข้ามา
เพราะฉะนั้นถือเป็นช่วงเวลาเด่นสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะ
ส่วนในเรื่องของการงานจะได้ไพ่ราชาถ้วยเท้ามารีวาล่า
หมายถึงว่าเราจะต้องไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นโดยไม่คาดฝัน
เพราะฉะนั้นการตัดสินง่ายที่สุด

ตัดสินแบบยุติธรรม อย่าไปคิดเข้าข้างว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นแฟน
คือ แต่อธิบายดีๆ คนผิดเขาก็เข้าใจนะนี่เขาก็เข้าใจเพราะฉะนั้น ต้องใช้ความยุติธรรม
จะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปยุ่งเรื่องงานของคนอื่นต้องไปรับผิดชอบงานของคนอื่น
ก็ไม่ต้องไปคิดมากดูสิเขาไม่ทำเราเลยต้องทำ

ไปที่อื่นเหรอไปแต่เลยเชียงมงเชียงใหม่ไปไหม
ไปหมดค่ะอาจารย์ชอบหมดแต่ตอนนี้ธันวาคมเขาบอกเดือนฉันเดือนฉันแล้วค่ะ
ได้เลยได้พัตตีมุรติความรักดีเลิศ
ผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมความรักดีมากมีความสุขประสบความสำเร็จ
แล้วก็พระรามออกศึกงานด้านเดินทางพระรามออกศึก
งานด้านการต่างประเทศการติดต่อสื่อสารธุรกิจรถยนต์ยานพาหนะการขาย
ทุกครั้งเลยนะ สามีเขานี่เนี่ยฟังมานะอาจารย์จำได้เลยของเขา จริงเหรอ
เนอะเรื่องเกี่ยวกับเครื่องประดับอะไรต่างๆ นี่คือคู่ครองเขาไม่ใช่ออก
ไม่ใช่หนู แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ้าง อ๋อ คล้ายๆกัน ต่างประเทศไง
อาจารย์ค่ะแล้วเรื่องการเงินล่ะคะ
การเงินของผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมจะได้งานได้เงินจากการทำงานจากทางไกล
เช่นเดินทางขนส่งคมนาคมเป็นทำทัวร์อย่างนี้ใช้ได้
เลิศเลิศผ่านพ้นกันไปแล้วนะคะนี่แค่ห้าเดือนแรกเท่านั้นนะคะโอ้ยังมีเหตุการณ์อะไรน่าสนใจเยอะ
อีกหลายเดือนรออยู่ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ ช่วงหน้ากลับมาเจออีก เจ็ด เดือนค่ะ